ทางด้านของกรมสรรพากรสามารถไปจับกลุ่มผู้กระทำผิดรายใหญ่ได้นะครับ
เขามีการไปขายใบกำกับภาษีปลอมให้กับผู้ประกอบการรายย่อย
ส่งผลให้รัฐสูญเงินไปกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทครับ
นายประสงค์ภูณธเนศอธิบดีกรมสรรพากร
แถลงข่าวจับกลุ่มกลุ่มเครือข่ายนิติบุคคล
ร่วมขบวนการขายใบกำกับภาษีปลอม
โดยมีธุรกิจร้านขายวัสดุก่อสร้างบังหน้าครับ
แล้วก็ไปขายใบกำกับภาษีปลอมให้แก่ผู้ประกอบการวัสดุก่อสร้างรายย่อย
กว่าร้อยรายในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
สร้างความเสียหายกับรัฐมูลค่าเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
เครือข่ายนี้กระทำความผิดมาแล้วกว่า สาม ปีครับ
กรมสรรพากรได้ใช้เวลา ห้า เดือนในการตรวจสอบขบวนการนี้
ทราบว่ากลุ่มผู้ร่วมทำผิดนั้นอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด
โดยนิติบุคคลกลุ่มนี้ยื่นเสียภาษีตามปกติ
ให้ดูสมจริงแล้วก็น่าเชื่อถือเป็นมูลค่ากว่าพันล้านบาท
หลังจากจับกลุ่มก็มีการยื่นฟ้องศาลในคดีอาญาแก่ผู้ออกใบกำกับภาษีปลอม
และก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์
เพื่อติดตามผู้ซื้อใบกำกับภาษีปลอมดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยครับ ในการที่ใครจะเข้าไปซื้อวัสดุก่อสร้างเขาก็มีขายให้ขายให้นะครับใครไม่ได้ขอบินก็ไม่ได้
มีลักษณะที่ไปเอาใบกำกับภาษีจาก คนที่ขายวัสดุก่อสร้างที่เป็นผู้ค้ารายใหญ่ ว่าไปซื้อแต่จริงๆก็คือซื้อใบกำกับภาษีมานั่นเองนะครับซื้อบิลมาในส่วนที่รายใหญ่ไม่ได้ออกให้รายย่อยที่ซื้อทั่วๆไป มาดูบทลงโทษกันหน่อยนะครับ
บทลงโทษสำหรับผู้ออกใบกำกับภาษีที่ไม่มีสิทธิ์

มีโทษจำคุกตั้งแต่สามเดือนถึงเจ็ดปี

และปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองแสน บาท
แล้วก็ปรับเบี้ยสองเท่าของภาษีด้วย
ส่วนผู้ที่นำไปใช้ก็มีโทษจำคุก สาม เดือนถึง เจ็ด ปี ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองแสน บาท
และรับผิดชอบเบี้ยปรับสองเท่าเช่นกันครับ